ช่วงปีใหม่นอกจากไปเที่ยวกันแล้ว
วันนี้ตื่นเช้ามาต้องทำบุญกันหน่อย

ดิฉันยังทำบุญเพราะว่าในหมู่บ้านมีพระมารับบาทถึงที่เลยนะคะ
ก็ต้องตื่นแต่เช้าถึงแม้ว่าเมื่อคืนจะทำหน้าที่
สวดมนต์ข้ามปีก็ตาม
วันนี้มีประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวพากันตื่นเช้ามาทำบุญตักบาทกันเยอะนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ครับ
งแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่ร่วมกันทำบุญตักบาทในวันขึ้นปีใหม่
นำโดยนางฉัดพรราชดุษฎีผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างครับ
โอกาสนี้พระเทพสุวรรณโมลีรองเจ้าคณะภาคสิบห้า
และเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร
ยังกล่าวให้พรแก่ทุกคนด้วย
โดยขอให้ประสบความสำเร็จและโชคดีครับ
ก็ไม่ต่างจากบริเวณขวงเมืองน่าน
นายภัยศาลวิมลรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะ
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพัน คน
ก็ร่วมกันทำบุญตักบาทเนื่องในวันปีใหม่

อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสืบทอดพระพุทธศาสนา
รวมถึงส่งเสริมประเพณีอันดีงามนะคะ
โดยเมื่อครั้งพระพุทธองค์ทรงตัดสรุใหม่
ก็มีพ่อค้าสองคนนำข้าวสตุก้อนสตุผง
ซึ่งเป็นเสบียงสำหรับเดินทางเข้าไปถวาย
ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงรับไว้ด้วยบาท

ถือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม
แล้วก็สืบทอดกันมาตั้งแต่พุทธกาลนะคะ
ส่วนที่บริเวณสวนสาธารณะปลายแหลมสะพานหิน
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
นายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัด

ร่วมทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง

โดยมีพระสงฆ์สองร้อยเก้าสิบเก้ารูปเข้าร่วมบินทบาทนะคะ
นายนรพัฒน์ยังขอให้ชาวภูเก็ต

เพื่อความสวยงามของเมืองท่องเที่ยว

เดินทางเข้ามาในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น
ปิดท้ายกันที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงครับ

มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมาก

เดินทางมากราบศักระพระบรมศาลีบริคธาตุ
ที่ประดิษฐานอยู่ที่ภายในพระมหาเจดีเก้าชั้น

พร้อมทั้งทำบุญถวายเครื่องสังฆฐานแด่พระพิสุขสงฆ
แล้วก็ทำบุญถวายปัจจัยถวายวัด

นักท่องเที่ยวยังเดินขึ้นไปยังชั้นที่เก้าของหอพระพุทธ
เพื่อศักระพระบรมศาลีมริกฐาตุ
พร้อมชมทัศนียภาพของตัวเมืองขอนแก่น
ซึ่งก็สามารถชมได้ทั้งสี่ด้านเลยครับ
โดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันออกที่จะมองเห็นทิวทัศน์ของบึงแก่งนครได้อย่างชัดเจน